ทำแผนประกอบคำรับสารภาพ

หน้าสำนักงานหมวดการทางเชียงคำ
จนมีต้นไม้ถูกเจาะวางยา

ทำงานเป็นลูกจ้างของผู้รับเหมา

ที่ยื่นลุกล้ำพาดทับในเส้นทางการเดินสายไฟฟ้าของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
จึงได้ตัดและวางยาต้นไม้ในแนวเขตใกล้กับสายไฟฟ้าเพื่อให้ยืนต้นตายก่อน
ตำรวจได้แจ้งข้อหาทำให้เสียทรัพย์ ซึ่งมีไว้ใช้สาธารณะและบุกรุก
มีโทษจำคุกไม่เกินห้าปีปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับครับ ค่ะ
ทั้งนี้ก่อนหน้านี้ชาวบ้านได้พบต้นไม้ริมถนนสายดังกล่าว
โดยเฉพาะต้นเหลืองอินเดียที่กำลังออกดอกเหลืองสวยงามยืนต้นตายครับ
ค่ะ จึงแจ้งตำรวจหาตัวมือมืดมาดำเนินคดี
จนในที่สุดนายประสานได้มามอบตัวดังกล่าวครับ